จำคดีของพออ้อยได้ไหมฮะ?

ญาติก็มีความพยายามสูงสุดช่วยเจ้าหน้าที่เต็มที่เลย
ถูกฆ่าฝังดินเอาไว้ที่ศรีสะเกดนะครับ
กลายเป็นคดีใหญ่ที่เราตามติดมาอย่างต่อเนื่อง
วันนี้คดีนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
นี่แหละฮะคุมผู้กองเหน่งสอบคำให้การ
คดีฆ่าผออ้อยผู้มนวยการกองการศึกษาอบตชำนะครับ

เจ้าหน้าที่คุมตัวร้อยเอกสุภาชัยพาโสหรือว่าผู้กองเหน่ง
นายทหารสังกัดกรมฐานราบที่หกค่ายสรรพสิทธิประสงค์
วาบรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ไปขึ้นศาลจังหวัดกันธรรลักษณ์แล้วนะฮะ
ซึ่งผู้กองเหน่งตอนนี้เป็นสำรองราชการอยู่นะ
สำรองราชการมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี
จำเลยในคดีฆ่านางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนหรือพออ้อยอายุ สามสิบแปด ปี
ผู้อำนวยการกองการศึกษาอบตชำจังหวัดอขออภัยอบตชำอำเภอกันทรรักษ์นะครับ
ถูกควบคุมอยู่ในเรือนจำอำเภอกันธรรลักษณ์
แล้วก็นำมาที่ศาลเพื่อสอบคำให้การในคดีอาญานะครับ
โดยเมื่อวานนี้ผู้กองเหน่งก็ขึ้นศาลใช่ไหม
แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ของพออ้อยมารับฟังด้วยนะครับ
มีนายบุญเลิศนางแหลมอุ่นอ่อนพ่อและแม่พออ้อย
รวมถึงนายวิทยาเกรดแก้วสามี
รายชื่อของทั้งสามคนนี้จำกันได้ในช่วงคดีเนี่ยโอ้โห
ออกตามหาลูกสาวออกตามหาภรรยากันในทุกพื้นที่
ที่ได้รับทราบที่ได้รับแจ้งเบาะแสมา
สามีนี่ทำงานอยู่ต่างประเทศด้วยขอลางานยาวเป็นเดือนเลย
บอกว่าจนกว่าจะหาพันรยาเจอถึงจะกลับไปทำงาน
ครับก็เป็นข่าวเป็นคราวที่เรานำเสนอกันอย่างต่อเนื่อง
การหายตัวไปอย่างปริศนาของพออ้อยเนี่ยนะครับ
โดยคดีนี้พนักงานอายการฟ้องผู้กองเหน่ง
จำเลยที่หนึ่งหลายข้อหาคุณ
สิบเอ็ด ข้อหา สิบสาม กระทงยกตัวอย่าง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
วงเหนียวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
ประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
แล้วก็ยังมีข้อหาร่วมกันลักทรัพย์หรือว่ารับของโจร
ร่วมกันเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น

เรื่องของการเอาไปซึ่งเอกสารผู้อื่นลักทรัพย์รับของโจรอะไร
เพราะว่ามีเรื่องของบัญชีต่างที่หายไป

ก่อนที่จะสืบค้นจนกระทั่งพบศพของพออ้อย
และกลายเป็นคดีใหญ่คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ซึ่งผู้กองเหน่งให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาที่ขึ้นสารนัดแรกนะครับ
ส่วนจำเลยที่สองถึงสี่ซึ่งเกี่ยวพันกับรถเก๋งของพออ้อย
ที่ถูกนำมาขายต่อแล้วก็ดัดแปลงสภาพ

ในคดีร่วมกันลักทรัพย์หรือว่ารับของโจร
แล้วก็ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอม
ตอนนี้ได้ใช้หลักทรัพย์และเงินสดยื่นขอประกันตัวไปนะครับ
ส่วนผู้กองเหน่งเองไม่ได้ยื่นขอประกันตัว
เจ้าหน้าที่จึงส่งตัวไปควบคุมไว้ที่เรือนจำอำเภอกันธรรักษ์เช่นเดิมครับ
ด้านของผู้เป็นพ่อและแม่ของพออ้อย
บอกว่ารู้สึกดีใจที่ผู้ต้องหาได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
และต้องได้รับโทษถึงที่สุดพร้อมยืนยันว่าจะไม่เผาศพของลูกสาว
กว่าคดีจะสิ้นสุดและคนผิดได้ถูกลงโทษตามกฎหมาย